ก่อนหน้านี้เขายอมรับนะว่ามีปัญหาถึงขั้นที่แยกห้องนอนกันอยู่จริง

จนลุกลามบานปลายมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่า

ฟกช้ำดำเขียวที่เกิดขึ้นบนตัวสาววุ้นเส้นนั้น

ถูกสามีทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
แต่งานนี้คุณผู้ชมคงไม่มีใครตอบแล้วก็ไขข้อข้องใจให้เราได้
เท่าสาวคนนี้ค่ะวุ้นเส้นค่ะ
ถ้าข่าวลือหรือว่าข่าวที่เขาเขียนขึ้นมาเองก็ห้ามเขาไม่ได้
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเจอกันก็จะอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้ว

จริงความสัมพันธ์ก็ปกติแล้วค่ะ
ตอนนี้มันก็เหมือนกับแบบว่าเขาก็พยายามเราก็พยายามทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องใช้เวลากันไปอย่างนี้แหละ
แล้วก็เขาคงเห็นรอยที่แขนแต่จริงมันมาจากการทำงาน
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้วุ้นค่อนข้างแบบเฉยกับข่าวมากเลย
เพราะว่าตอนนี้ใครจะแบบมโนเป็นยังไงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆวุ้นว่าสุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดก็คือวุ้นกับพี่คริสสองคน เพราะว่าเพราะว่าคนอื่น ไม่มีทางรู้อะ เขาไม่ได้มาอยู่ใต้เตียงเรานะคะ เขาไม่รู้ ไม่ได้มีใครอยู่ใต้เตียงทั้งนั้นนะอยู่